ไปดูเรื่องของฝนตกหนักกันบ้างค่ะ ลงไปดูที่จังหวัดพังงานะคะ
ล่าสุดเห็นมีรายงานบอกว่ามีฝนตกหนักค่ะทำให้แม่น้ำสายหลักของพื้นที่จังหวัดพังงาเนี่ย
มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นส่วนนี้คือสภาพการจราจรในเขตพื้นที่จังหวัดพังงา
ฝนตกหนักมากวิสัยทัศน์ในการมองเห็นการขับขี่ค่อนข้างลำบากนะคะ
ทำให้แม่น้ำสายหลักค่ะเป็นพื้นที่ในการรับน้ำเนี่ย
มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำตะกั่วป่านะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ในการรับน้ำจากอำเภอกะปงค่ะที่จะไหลลงแม่น้ำตะกั่วป่า
แล้วก็มีการระบายลงสู่ทะเลคือน้ำก็เยอะสูงแบบนี้เลย
โอ้โหเกือบถึงสะพานเลยอะแล้วน้ำก็มีสีเหลืองขุ่นแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำตะกั่วป่าต้องระมัดระวังเลยค่ะ
บางหลังคาเรือนต้องเก็บข้าวของขึ้นที่สูง เกรงว่าน้ำจะท่วมหรือว่าล้นตลิ่งเข้ามานะคะ
ขณะเดียวกันบริเวณชายหาดนี่ค่ะสภาพโอ้โหคลื่นลมสูง สองถึงสาม เมตรเลย
โดยเฉพาะชายหาดบางเนียงชายหาดเขาหลักพื้นที่อำเภอตะกั่วป่านะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวชายหาดพื้นที่พังงาตอนนี้
ระมัดระวังแล้วก็อย่าลงเล่นน้ำด้วยนะคะทางด้านของพ่อเมืองค่ะ
นายเอกรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มีการสั่งงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ในการเตรียมความพร้อมแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เตือนประชาชนให้ห้ามลงเล่นน้ำหรือว่าให้ระมัดระวังจากคลื่นสูง
ส่วนชาวประมงชาวเรือควรที่จะระวังในเรื่องของการงดนำเรือเล็กออกจากฝั่งด้วยนะคะ
จากพังงาเดี๋ยวพาขยับขึ้นมาดูที่จังหวัดอุทัยธานีกันบ้าง
ทีเนี้ยฝนตกที่พังงาอาจจะเป็นเรื่องของผลกระทบ แต่ที่อุทัยธานีคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ชาวไร่ชาวนาเฮกันยกใหญ่เลยมีฝนตกลงมาค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างจะแห้งแล้งอย่างหนัก
แต่ว่าปีนี้เนี่ยนะคะถือว่ามีฝนตกลงมาช่วง สองถึงสาม วัน
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานียิ้มออกแล้วค่ะ
สถานการณ์ภัยแล้งคลี่คลายเกษตรกรมีน้ำในการไหลเวียนให้ข้าวเจริญงอกงาม
ขณะเดียวกันนะคะถือว่ายังส่งผลดีกับสัตว์เลี้ยงต่างๆของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัวควายที่ก่อนหน้านี้สู้ผอมไม่มีย่ากิน
ตอนนี้ฝนตกลงมาหญ้าเขียวชอุ่มนะคะทำให้วัวควายออกมาเล็มแทะกินหญ้าแบบนี้
เห็นผู้สื่อข่าวบอกว่าสุนัขเองก็อารมณ์ดีนะฝนตกลงมาคลายร้อนได้วิ่งสนุกสนานเล่นน้ำฝนอยู่แบบนี้แหละค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชมในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
ทุกภาคทั่วประเทศนะคะควรจะมัดระวังเรื่องของฝนตกหนัก
พายุเข้าน้ำป่าไหลหลากหรือแม้กระทั่งภาคใต้
ก็ควรจะระวังเรื่องของคลื่นสูงนะคะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ระวังฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่เดินทางระมัดระวัง
เช็คกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะ คะ ใช่